มาดูกันต่อค่ะข่าวนี้ก็ช็อกเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะโอ้โหเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
โพสต์แบบนี้คุณผู้ชมโพสต์บอกว่า

คงจะได้อ่ะนะคะได้นะเพราะว่ามีแฟนจะแต่งภายในปีนี้ได้
ซึ่งก่อนจะแต่งก็มีข่าวเยอะมากคุณผู้ชมมรสุมเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นข่าวเมาส์ปองกรแต่งผู้ชายเกาะผู้หญิงกินบ้างล่ะนะคะ
แต่ว่าล่าสุดอย่างที่บอกไปค่ะคุณเจนี่ก็โพสต์ข้อความร่ายยาวเลยค่ะ
ผ่านเฟซบุ๊คของเธอค่ะบอกว่าเธอเนี่ยเลิกลากับเนเงินว่าที่เจ้าบ่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยระบุว่านะคะต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แสดงความเป็นห่วง
และถามกันเข้ามาตลอดว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นเนเงินตามงานต่างเลย
เจนนี่เลยถือโอกาสแจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าเจนนี่แล้วก็เนเงินเนี่ยเราพูดคุยกันมาสักพักแล้วว่าเราตกลงกันแล้วนะคะพร้อมว่าติดแฮชแท็กนะคะว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะโดยเจนนี่เผยนะคะว่าเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้งคู่นะคะซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องไม่ดีมาเกี่ยว
ข้อง ส่วนสาเหตุรักร้าวคราวนี้มาจากเหตุผลส่วนตัวค่ะ ก็มีแฟนคลับตกอกตกใจ

เอาจริงเพื่อเป็นการยืนยันนะคุณผู้ชมว่าคู่นี้เขาจบด้วยดีกันจริง
ก็คือแชทข้อความสนทนาของทั้งคู่ค่ะที่เนเงินเนี่ย
ซึ่งข้อความเนี่ยเจนนี่บอกกับในเงินว่า
ให้ดูแลตัวเองให้ดีตัวเธอกับครอบครัวเนี่ยยังเป็นห่วงเสมอเลย
ขอบคุณที่จบด้วยความเข้าใจขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
และหลังจากนี้เราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แล้วก็อวยพรให้ในเงินโชคดีแล้วก็มีความสุขกับทุกเรื่องด้วยนะคะ
ซึ่งคุณเอเงินเองก็อวยพรกลับมาให้เจนนี่ให้มีความสุขเช่นเดียวกัน
ก็หวังว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วย
เราไม่รู้หรอกว่าเขาเจอเรื่องเจอราวอะไรกันมา
แล้วหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรไหม

ใช่คงไม่เอาความรู้สึกมาล้อเล่นแบบนี้หรอกนะ